หนึ่งพิธีกรรมความเชื่อของคนโบร่ำโบราณ
เขาทำแบบนี้เขาเชื่อกันว่าจะมีสิริมงคลต่อชีวิต
นั่นก็คือการลอดขาพ่อแม่ค่ะ
เออ
นี่เป็นไงน่าเอ็นดู

ดิฉันเชื่อว่ามีหลายคนที่เคยเห็นหรือเคยทำ

หลายคนก็อาจจะมันเคยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ

บอกเลยว่านี่คือพิธีกรรมโบราณของคนไทย
ที่เรียกว่าลอดหว่างขาบุพการีค่ะ

สำหรับคนที่นับถือเคารพบุพการี
ซึ่งแน่นอนแหละทุกคนนับถืออยู่แล้วนะคะ
เพราะคนโบราณเนี่ยเชื่อว่าถ้าหากเราทำการลอดหว่างขาบุพการี

แล้วก็เป็นการถอนสิ่งอัปมงคลที่ติดตัวเราให้ออกไปด้วย
เพราะคนสมัยก่อนเนี่ยถือว่าพ่อแม่เปรียบเสมือน

คอยดูแลคนในบ้านหรือว่าดูแลลูกหลานให้มีความสุข
ความปลอดภัยปราศจากเรื่องร้ายต่าง
ก็นับถือกราบไหว้พ่อแม่อย่างมากนะคะ

แต่บางบ้านเขาก็แค่กราบเท้าล้างเท้าอะไรอย่างนี้

แล้วเนี่ยสังเกตนะว่าก็จะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ใส่ผ้าถุง

อย่างนี้นะคะแล้วก็ให้ท่านรอด แม่หลุดพอดี

เฮ้ยแต่คุณชนะเขาเชื่ออย่างนี้นะว่า

ถ้าอยากจะจับได้ใบดำต้องรอด

ประสบการณ์ตรงจากโปรดิวเซอร์เรานะคะ

เอาเป็นว่าสบายใจแล้วกันนะ